คุณผู้ชมทีนี้มาดูแวดวงบันเทิงกันหน่อย
ถ้าเกิดว่าตอนนี้สรุปตัวเลขเอาที่เป็นแบบทางการเมื่อวานนะคะ
เฉพาะคนในวงการบันเทิงเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามไปแล้ว ห้าสิบหก รายนะคะ
นครชวนชื่นก็เป็นหนึ่งในห้าสิบหกรายเหมือนกัน
อาการเมื่อวานนี้โอ้หลายคนตกอกตกใจนะคะ
ส่งกำลังใจแสดงความเป็นห่วงไปที่นาคอมชวนชื่นนะคะ
หลังจากที่เข้ารักษาตัวด้วยโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบสอง เมษายน
แล้วตอนแรกไปพบจุดที่ปอดไม่แน่ใจว่าเป็นอาการเดิมหรือเปล่า
แต่ล่าสุดค่ะอาการนักคอมเนี่ยสุดลงนะคะ
สุดลงถึงขั้นที่ว่าต้องหาโรงพยาบาลย้ายโรงพยาบาลเข้าห้องไอซียู
ลูกสาวของนครได้มีการโพสต์ไทม์ไลน์บอกว่า
เมษายนนาคอมต้องย้ายโรงพยาบาลด่วนเพื่อหาห้องไอซียู
เพราะปอดเป็นฝ้าหนามาก
วันที่สิบแปดเมษายนนาคอมมีอาการเหนื่อย
หมอให้นอนคว่ำหน้านอนคว่ำหน้าทำไมคะ
เพื่อให้ออกซิเจนมันเข้าไปในปอดได้เร็วมากขึ้น

แล้วมีการเอ็กซาเรย์ปอดอีกครั้งหนึ่ง
พบว่าการติดเชื้อที่ปอดก็ยังมีอยู่นะคะ
แล้วออกซิเจนเข้าไปได้มากขึ้น
แต่ว่าอาการตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
เมษายนนครพูดได้ช้าลงมีอาการเหนื่อย
ฉีดยาสลายริ่มเลือดที่อุดตันเส้นเลือดไปเลี้ยงปอด

คือปอดเนี่ยมีหน้าที่ฟอกออกซิเจนใช่ไหมคะนี่นะคะ

จนกระทั่งสี่ทุ่มหมอแจ้งว่าเอ็กซาเรย์แล้ว
ไม่มีภาวะริ่มเลือดอุดตันที่ปอด
แต่ยังมีอาการปอดอักเสบอยู่นะคะ
นี่คืออาการของนักคอมล่าสุดนะส่งกำลังใจไปให้นักคอมด้วย
อีกหนึ่งท่านที่น่าเป็นห่วงคืออาต้อยนี่แหละครับ

จากการที่ใช้คีโมบำบัดเข้าไป
แน่นอนนะฮะมันก็มีผลกับเรื่องของปอดอยู่แล้ว
และล่าสุดเชื้อมันลงปอดด้วย
แล้วก็ต้องคอยเช็คเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นพิเศษเพราะว่า
ร่างกายอาต้อยก็ไม่ได้ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ในส่วนของอาต้อยเองยังคงต้องเฝ้าระวังกันนะฮะ

เปี๊ยกอรัญญาเนี่ยล่าสุดไปตรวจแล้ว
ตอนแรกกังวลว่าจะติดเชื้อต่อจากอาต้อยหรือเปล่านะ
เปี๊ยกไม่ติดนะฮะแต่ว่ายังคงต้องกักตัว
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจรอบสองต่อไปนะฮะ
ตอนนี้นะฮะแม่เปี๊ยกก็ยังคงต้องกักตัว สิบสี่ วันให้ครบตามกำหนดนะครับ
ส่วนคนบันเทิงที่หายครับหายจากโควิด สิบเก้า
แล้ว สาม คน คนแรกคุณสแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุขครับ ที่เป็นคนแรกเลยในวงการบันเทิงที่ติดโควิดระลอกใหม่ เข้ามารักษาตัวตั้งแต่วันที่
เมษายนก็รักษาตัวจนหายออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เมื่อช่วงเย็นวานนี้คุณหมอบอกว่าคุณสแตมคุณต้องดูแลสุขภาพนะ

แล้วก็กลับมาตรวจมาติดตามอาการตามกำหนดด้วยนะครับ
คุณสแตมเข้าไปร้องเพลงในงานเลี้ยงงานสังสรรค
แล้วก็ต้องมาสอบปากคำว่าในงานนั้นมีใครอย่างไรกันบ้าง
คือถ้าเทียบเคียงก็เหมือนดีเจมะตูม

เพราะว่าบางคนก็แหมปกปิดไทม์ไลน์กันไปนะฮะ

ที่พบเชื้อตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายน
คลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ก็มีกำหนดออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โดยคุณนานาภรรยาก็มีการโพสต์ภาพคู่กับคุณเวย์เนี่ยฮะ
พรุ่งนี้หมอบอกจะให้กลับบ้านได้แล้ว
คุณเขาบอกวันนี้จะพยายามหลับทั้งวัน
ให้ผ่านไปเร็วจะได้ถึงพรุ่งนี้ไวนะฮะ

แล้วก็แท็กไปถึงคุณเวย์ด้วยนะครับ
ก็หวังว่าจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ปิดท้ายที่ดีเจเพชรจ้านะคะ
ไปรักษาตัวตั้งแต่เจ็ดเมษายนนี่เป็นภาพล่าสุดนะคะ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ
เจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมรูปนี้นะคะ
พร้อมกับแฮชแท็กแล้วก็แคปชั่นบอกว่าพ่อออกมาแล้วลูก

ก็คือภรรยากับลูกเนี่ยยังคงพักรักษาตัวนะคะ
แน่นอนว่าพอออกมาแบบนี้แปลว่ารักษาหายแล้ว

ประชาชนคนทั่วไปก็มาให้กำลังใจจำนวนมาก
แต่คุณผู้ชมมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ดอกไม้ที่ไป
แสดงความยินดีนะคะเจอก้อนอิดสวนกลับก็มีค่ะ
ทำไมอะ เพราะก่อนหน้านี้ดีเจเพชรจ้าแกทำรีวิว
ชีวิตที่ติดโควิดที่เข้ารักษาในโรงพยาบาล
ตั้งแต่เกิดการติดเชื้อวันแรกแล้วก็ใช้ชีวิตใน
โรงพยาบาลขั้นตอนการรักษาต่างๆเล่าถึงน้องไทก้าด้วยนี่
เป็นคลิปนี้แหละค่ะ คือนอกจากจะมีคนมาให้กำลังใจแล้วนะ
ยังมีดราม่าจากคำแนะนำของเพชรจ้าด้วย
ที่บอกว่าอย่าไปโทษคนอื่นอย่าโทษคนอื่นว่าเป็นเพราะใคร
มาให้กำลังใจกันดีกว่าพร้อมกับแนะนำให้อยู่บ้าน
ถามว่ามันเป็นดราม่ายังไงเพราะในคลิปใต้คอมเมนต์เนี่ยดุเดือดเหมือนกันนะ
บางคนก็เข้าไปบอกว่าทำไมไม่บอกตัวเองก่อนจัดปาร์ตี้วันเกิด
เวอร์เฮียรวยไงผมมันคนจนให้อยู่เฉยก็อดตาย
แล้วก็อีกหลายคนกระหน่ำคอมเมนต์เลยนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่แกรีวิว
ตอนที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลกันหน่อยค่ะ แล้วก็ให้ช่วยบอกพี่ๆน้องๆนะครับ คนไทยว่าเฮ้ยเลิกออกจากบ้านได้แล้ว พี่หนุ่มบอกตอนนี้คนแบบไม่กลัวโควิดเลยนะครับ ออกไปนู่นไปนี่กันไม่กลัว ไม่ใช่เรื่องแล้วว่ะ
มาอยู่ในห้องเหลี่ยมๆเนี้ย เนี้ยนี่อยู่มาเจ็ดแปดวันแล้วเนี่ย ต้นมงต้นไม้อยากจะไปเหยียบสนามหญ้าอะไรก็ทำไม่ได้นะครับ ไม่มีเลย ติดอยู่ในห้องเนี้ย ต้องติดไปสิบวันสิบสี่วันนะครับ คุณคิดดูกันว่ามันทรมานขนาดไหน มาไฟ เนี่ยแก่ ไอ้คลิปนี้แหละไอ้ประ
ที่ คุณเพชรเขาบอกว่าเฮ้ยเลิกออกจากบ้านได้แล้วกลัวกันได้แล้ว ทัวร์ลงเลย เขาก็บอกว่าอะคุณรวยคุณก็อยู่ในบ้านได้สิแล้วคนที่เขาต้องทำมาหากินเขาก็ต้องออกไปทำมาหากิน แล้วเหตุผลที่คุณติดเพราะอะไรก็จัดงานวันเกิดใช่ไหม อ่าคน อ่า ให้อยู่แต่ในบ้าน ใช่ อืมใช่
ทัวร์ลงไปที่คุณเพชรจ้าเยอะมาก ใช่ค่ะนี่แหละค่ะบางคนก็ไปแฮชแท็กซ้ำเหมือนเดิม ติดคนรวยซวยคนจน อืมนั่นแหละ

ยังไงแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะ
ไม่มีใครอยากติดแต่ว่าใครเป็นต้นสายปลายเหตุก็ต้องระวังกันด้วย